ปรากฏว่าในช่วงของคืนวันคลอดนั้นต้องเจอกับเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะเหมือนกับเมา
นอกจากนี้เธอยังต้องเจอกับเหตุการณ์
หมอลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในช่องคลอดนะครับหลังจากที่คลอดลูกออกมาได้สำเร็จ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ แล้วผ่านมาเจ็ดวันที่คลอดแล้วไปตรวจหลังคลอด พี่พยาบาลเขาตรวจเขาบอกว่าไม่มีอะไรปกติ แผลปกติ หลังจากนั้นผ่านมาเกือบเกือบสองเดือนหนูไปตรวจหลังคลอดอีกทีหนึ่ง ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วเขาก็เจอผ้าก๊อซ เขาก็โทรมาหาเขาบอก
บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบนะแต่จะรับผิดชอบเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย
นี่คือคำพูดของแม่วัยสิบหกปี
ที่ร้องขอความเป็นธรรมจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์

จากความสะเภาของทีมแพทย์โรงพยาบาลที่ทำคลอดให้กับเธอ
เวลาผ่านไปสองเดือนหลังทำคลอดลูกสาว

จึงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
จนพบว่ามดลูกของเธอนั้นมีผ้าก๊อตติดอยู่
เป็นผลทำให้สภาพมดลูกของเธอเกิดอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรง
เธอเล่าย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพัน
เธอได้ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
เพื่อรอคลอดจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น

โดยมีพยาบาลได้ฉีดยาเร่งคลอดให้

แต่สองอาทิตย์หลังจากนั้นเธอกลับเจ็บแผลบริเวณช่องคลอด
รู้สึกได้ว่ามีสิ่งผิดปกติปูดนูนในช่องคลอด

แต่ด้วยความไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด
ประกอบกับแม่ของเธอก็บอกด้วยว่า
อาจจะเป็นปมไหมที่หมอเย็บไว้ยังไม่ละลาย
ทำให้เธอจึงไม่กล้าดึงออก

แต่พยาบาลกลับแจ้งว่าทุกอย่างปกติดี

กระทั่งเวลาผ่านไป สี่สิบห้า วันหลังคลอด
เธอได้เดินทางกลับบ้านและตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลบางพลีจังหวัดสมุทรปราการอีกครั้ง
จนพบว่าสิ่งที่ทำให้เธอต้องทรมาน
คือผ้าก๊อตที่คาอยู่ในช่องคลอดของเธอถึงสองชิ้น

พบบาดแผลจำนวนมากในมดลูกของเธอ

ไปอยู่ในช่องคลอดของเธอได้อย่างไร
แล้วใครจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ถูกยกให้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนขึ้นมาทันตา
ล่าสุดวันนี้นายแพทย์ภูวเดชสุรโคตร

ในช่วงที่มีการเปลี่ยนเวรของทีมแพทย์

และขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โดยหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อไม่ให้ผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์

ทางการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์อีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน